เราไปดูเรื่องของฟุตซอลกันบ้างนะครับ
ชมบุรีสุดท้ายเปิดบ้านปลดล็อกนะครับ

ช่องว่างก็เลยเหลือเพียงแค่เจ็ดแต้มเท่านั้นนะครับ

ชมบุรีที่สองครับตามท่าเรืออยู่ก่อนแข่งสิบแต้มนะครับ

ครึ่งแรกครับชมบุรีนำก่อนถึง สี่ศูนย์ นะครับ
ได้ประตูครับจากรณชัยวรุษแล้วก็จังหวะนี้ของกฤษดาวงแก้วนะครับ
ก่อนที่นัทธุหมันจรานจะมาแปรลูกนี้ยัดเข้าไปอีกครับ สี่ศูนย์

จากนั้นในช่วงครึ่งหลังเจ้าถิ่นบวกเพิ่มอีกสองลูกจากสุพุทธเถื่อนกลางครับ
เหมาคนเดียวนาทียี่สิบสามแล้วก็ยี่สิบเก้า
ทิ้งห่างไปไกลถึงหกประตูต่อศูนย์เนี่ยครับลูกนี้ของเจ้าอาม

ก่อนที่การท่าเรือครับจะทวงคืนได้จากชัยวัดแจ่มกระจ่างนาทีสามสิบ
อีกหนึ่งลูกเป็นธนันชัยชมบุญครับนาทีสามสิบเก้าแต่ว่าไล่ไม่ทันครับเวลามันเหลือน้อยแล้ว
ก็ทำให้ชนบุรีครับมีเพิ่มเป็นสี่สิบสองแต้มตามหลังการท่าเรือเจ็ดแต้มนะครับ

ไปดูอีกคู่หนึ่งครับห้องเย็นท่าข้ามที่ก่อนเกมอยู่ที่ห้าเปิดบ้านเจอกับธรรมศาสตร์ยังบลัดอันดับเก้า
ครึ่งแรกครับห้องเย็นนำก่อน สองศูนย์ จากสหรัฐศรีวงกฎตั้งแต่นาทีที่สองครับ
แล้วก็คาทาวุฒิผู้พันธ์นาทีที่สิบหกครับ
เดี๋ยวดูอีกหนึ่งจังหวะนะครับ จ่ายกันพลาดเองเจอตัด เป็นเดลให้แล้วก็จิ้มนะครับ
จิ้มเอาชัวร์ครับ ทางคาทาวุฒิ
ในช่วงครึ่งหลังนาทียี่สิบหกพีรพัฒน์หลิมสวาดยิงให้กับ ธรรมศาสตร์นะครับ
ไล่มาหนึ่งต่อสอง แต่นาทีที่สามสิบแปดเจ้าบ้านมาได้ประตูปิดท้ายครับจากปียนัทนุษยา
ไปเน้นๆเลยครับจบเกมห้องเย็นท่าข้ามชนะสามต่อหนึ่งแซงสุราษฎร์ธานีกลับขึ้นมาอยู่ที่สี่ครับ
ผลอีกสองคู่นนทบุรีแพ้ให้กับกรมทางหลวงไปหนึ่งต่อสี่และมภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้นเอาชนะราชนาวีไปสี่ต่อ
ผ่าน สิบเก้า เกมในฟุตซอลไทยลีกการท่าเรือนะครับนำชลบุรี เจ็ด คะแนน สี่สิบเก
ที่ สาม เป็นสิงห์สมุทรสาคร สามสิบห้า คะแนน และที่ สี่ ห้องเย็นท่าข้าม สามสิบสาม ขณะที่สุราษฎร์นั้นตกไปอยู่ที่ ห้า นะครับ สามสิบเอ็ด คะแนน